ตอนแรกอะไม่รู้เลยไม่รู้เลยว่าแบบ

รู้กับพี่อ้ำว่าแบบพี่อ้ำจะใส่ม้าลาย

เสือละกันง่ายสุดแล้วเราก็คิดว่าลายผ้ามันน่าจะหาง่าย
เพราะว่าหนูไปให้ห้องเสื้อที่สนิทกันอยู่แล้วค่ะ
เขาช่วยตัดชุดให้เพราะฉะนั้นหนูว่าผ้าลายลายอื่นมันน่าจะหายาก
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเอาลายเสือละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ถ้าเกิดว่าใครเห็นเขาก็คือเคยใส่เสื้อตัวนี้ไปแล้วอะไรเงี้ย
ความ บังเอิญหรือความตั้งใจไม่ได้นัด กันแล้วจะบอกว่าเสือในงานเยอะมาก
แต่จริงๆถ้าเกิดมองข้างหลังรูปก็จะเห็นเสือหลายตัวมากๆ
ค่ะ อะไรนะคะ
ก็สนิทกันจริงๆค่ะสนิทจริงๆค่ะอืมแต่สนิทจนพี่ๆถามแล้วหนูก็เริ่มเกรง
รูปคู่ก็จะไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออไมค์ก็จะถามก่อนว่าเฮ้ย
ลงรูปนี้ได้ไหมอยากลงกับพี่อ้ำหนูว่าเฮ้ยลงไปดีอะไรอย่างเงี้ย
ไอ จี ใคร ไอ จี มันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม เหมือนคนแซวเยอะเนาะว่าเป็นการเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ย ไม่
ไม่ได้เปิดตัวนะคะ ก็สนิทจริง ๆ ค่ะ ก็สนิทเป็นเพื่อนที่สนิทอะค่ะ
เออ รู้สึกไงกับ feedback เสื้อคู่การเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยบ้างอืม
คือคนชงก็ชงอะเนาะ คือข้างหลังเสือก็เยอะมากแล้วเกิดไปดูในไอจีพี่ชายอะเออ
ก็จะเห็นว่าคนใส่เสือเยอะมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีแบบ
เขาจะบอกว่าเฮ้ยทุกคนที่ใส่เสื้อเสือออกมารวมกันเลยนะ
ละครเรื่องที่เราเคยเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่อ้ำว่าไงบ้างครับแบบว่า ไม่ได้พูดอะไร

ถ้าเกิดว่าหนูแต่งหน้าแบบพี่อ้อพี่อ้ำหนูจะรอดไหมไม่รอดนะ

คือถ้าเกิดว่าเป็นงานวันเกิดพี่ชายได้เห็น

เพราะว่าไมค์เป็นเป็นน้องที่พี่ชายสนิทตั้งแต่

ค่ะ อืม ความสัมพันธ์ก็คือเป็นเพื่อน

ว่าเฮ้ย ทำไมก่อนหน้านี้แบบ

หนูก็งงว่ามันไม่เกี่ยวกับเราปะวะ
คือคนเราถ้าเกิดเขามีโอกาสได้เจอกันนะคะแล้วเขา
เขาทักทายกันเขาก็คือมาเจอกันเอง
โดยที่มันจริงๆเราไม่ได้เป็นตัวกลางอะไรเลยคือ